แล้วก็จะพาไปดูอีกหนึ่งท่านนะคะ
ที่เขาก็ยังไม่ลืมรากเง่าของตัวเอง
ในการเป็นชาวสวนชาวนาชาวไร่
กับพี่เมธีค่ะนักร้องนำวงลาบานูนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเขาเองค่ะ
ก็ยังมีการทำสวนยางอยู่

ที่บ้านเกิดเขาจังหวัดนราธิวาสค่ะ

ตั้งแต่ยังเด็กตราบจนทุกวันนี้
แม่แล้วก็ครอบครัวยังตัดย่าง

แต่ส่วนใหญ่จะลงจนน่าใจหายมากกว่า
แต่ก็ภูมิใจในอาชีพนี้อยู่เสมอค่ะ
ก่อนจะลงท้ายด้วยว่าเมธีอรุณลูกชาวสวนยางค่ะ
ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากแฟนคลับนะคะ
ที่บอกว่าเขาไม่เคยลืมตัวยังใช้ชีวิตติดดิน
แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับแฟนเพลงมาเสมอค่ะ
อันนี้ดิฉันเข้าใจเลยชีวิตลูกชาวสวนยาง
เพราะว่าดิฉันก็เป็นคนใต้เหมือนกัน
บ้านดิฉันเนี่ยปลูกต้นยางพารากันเยอะนะคะหลัง

จะมีการปลูกพืชอื่นแซมระหว่างร่องสวนยางเข้าไปด้วย

ตามแบบที่ในหลวงราชการที่ เก้า บอกนะคะ

อันนี้ราคาตกจะได้ขายอย่างอื่นแทนนะคะ
ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนเหมือนกันค่ะ